คุณผู้ชมปฐุมธานีตอนนี้อยู่ยากแล้วนะคะ
เมื่อวานเราเล่าไปจำได้ไหมที่มีคนเอารถไปจอด
แล้วก็ขึ้นไปนอนเช้ามาตื่นมาจะขับรถไปทำงาน

แม็กซ์หายไปเลยล้อหายไปสี่ล้อ

ล้อแม็กซ์เหมือนกันเลยเนี่ยดูสิ เอาอิดตัวหนอนมาวางรองไว้ให้แต่ล้อเนี่ย
เกลี้ยงเลยนะคะตำรวจโรงพักประตูน้ำจุลาลงกร
เข้าตรวจสอบเหตุลักษัพล้อแม็กรถยนต์บริเวณลานดินตรงข้ามโชว์รูมขายรถยนต์
โยต้าเพตราสาขารังสิตตำบลประชาธิปัตย์จังหวัดปฐุมธานี
มีรถกระบะสี่ประตูโตโยต้าไฮลักษ์วีโก้สีเทานะคะ
หมายเลขทะเบียนกไก่ต่อเต่าสามเก้าเจ็ดแปดปฐุมธานี
จอดอยู่แล้วก็เห็นโครงสร้างรถเด่นเป็นสง่าเลย
เพราะว่าล้อแม็กซ์เนี่ยมันถูกถอดหายไปหมดเลยสี่ล้อ
แล้วก็เอาอิดตัวหนอนเนี่ยมาปูรองไว้เจ้าของรถคือนางสาววิพาบุญมี
พนักงานฝ่ายขายโตโยต้าเพตราสาขารังสิตนี่แหละค่ะ
ขับรถมาจอดบริเวณนี้เป็นประจำเพราะมันอยู่ตรงข้ามกับที่ทำงาน
และพนักงานหลายหลายคนก็เอารถมาจอดกันตรงนี้นี่แหละ ล้อแม็กที่นางสาววิภาซื้อมาเนี่ย
เพิ่งซื้อเมื่อสองเดือนก่อนเองนะเพิ่งเปลี่ยนไปราคาเนี่ยสองหมื่นแปดพันห้าร้อยบาทค่ะ
ไปถามรอปภตรงจุดนั้นก็รู้มาว่าตอนเที่ยงยังเห็นอยู่เลยนะ
ยังเห็นว่ารถมีล้ออยู่แต่หลังเที่ยงไม่เห็นแล้ว
ที่ไม่ได้แจ้งก็เพราะนึกว่าเออเจ้าของรถคงจะถอดแม็กซ์ออกไปซ่อมไปทำอะไรละมั้ง
ไม่ได้คิดอะไรตอนนี้ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวขอตรวจสอบกล้องวงจรปิดก่อน
จะได้หาตัวกลุ่มคนร้ายมาลงโทษดำเนินคดีตามกฎหมายได้